คุณผู้ชมคะข่าวนี้ดิฉันงง
ไม่ได้งงกับเนื้อข่าวนะ งงว่าเขามาทำแบบนี้ทำไมครับ
รถผู้เสียหายเป็นรถกระบะจอดอยู่หน้าบ้าน
มีคนเอาน้ำมันเป็นน้ำมันเบรกมาสาดใส่

เคยเจอมาแล้วก่อนหน้านี้เมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
แล้วรอบนี้มาเจออีกรอบที่สามแล้วค่ะ
เธอก็โพสต์นะคะบอกว่าตามหาเลย
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเพราะกระบะของเธอเนี่ยไปจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วมีคนเอาน้ำมันเบรกมาสาดใส่

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตีหนึ่งตีสองของวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านอำพรภัยศาลที่ปากเกร็ดนนทบุรี
นักข่าวของเรานะไปเจอเจ้าของรถคันนี้คือคุณกุ้ง
คุณกุ้งนันทพรรคอาจศัตรูอายุ สี่สิบสอง ปีเนี่ยแหละค่ะ

พอเกิดเหตุการณ์นะไปดูที่รถของเธอน่ะ
โดนน้ำมันเบรกราดที่หลังคารถ

มันเสียหายหมดเลยแล้วก็พานักข่าวไปดู

เหตุการณ์นี้จริงเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว

กับรถเก๋งของเธอเกิดสองรอบ

แต่ไอ้รอบนี้กล้องวงจรปิดบ้านคุณกุ้งเสีย
ก็ต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้าน
แล้วถามว่าเจออะไรไหมเจอค่ะ
ขับมาจอดปากซอยกลางดึกของวันที่สามสิบนั่นแหละคันนี้

เดินเข้าไปในซอยบ้านของคุณกุ้ง

ขึ้นรถเก๋งขับออกไปทางปากซอยวัดกู้เลย
สาเหตุทำแบบนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คุณกุ้งบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานด้วย

แล้วกับแฟนอะแฟนมีเคยมีปัญหา

ทำอะไรก็ทำทำตรงทำตรงก็ได้
รอบรอบทำ

เราคุยหรือว่าเราไปทำผิดอะไรก็บอกเราสิ
เออแล้วก็พร้อมที่จะรับขอโทษอะ
ตามตัวคนที่ทำแบบนี้มาดำเนินคดีด้วยนะคะ

แต่ว่าชุดสืบเขาลงพื้นที่มาเก็บหลักฐานที่บ้านของคุณกุ้งเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งให้คุณกุ้งไปพบกับพนักงานสอบสวน
สอบปากคำช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะครับ